ช่วงนี้ก็ทราบกันอยู่นะครับเป็นช่วงของการเปิดเทอมนะฮะ
แต่เมื่อวานเกิดอุบัติเหตุในช่วงเย็นเพราะว่ารถตู้รับส่งนักเรียน
กำลังจะไปส่งนักเรียนที่บ้านปรากฏให้คุณผู้ชมดูคลิปวงจรปิดให้ดีนะฮะ
รถคันนี้เสียหลักจนตกข้างทางแบบนี้นะครับ

คุณผู้ชมดูจังหวะนี้นะฮะเป๋ซ้ายแล้วฮะ
ตกข้างทางเด้งเด้งเด้งแบบนี้ แล้วเด็กๆที่อยู่ในรถล่ะ
ฮะกลายเป็นเหตุที่เจ้าหน้าที่ต้องรุดไปที่เกิดเหตุ

คุณผู้ชมเลือดตกยางออกกันหลายคนเลยนะครับ

ตำรวจสพเมืองปราจีนบุรีรับแจ้งอุบัติเหตุ
รถตู้รับส่งนักเรียนเสียหลักลงข้างทาง
มีนักเรียนได้รับบาดเจ็บหลายราย
คุณดูสิโดยเฉพาะนักเรียนหญิงนะคุณนะ
โอ้โหเลือดเต็มเสื้อผ้าเลยนะครับ
ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณตำบลโนนห้อม

รถตู้โตโยต้าสีบรอนเงินทะเบียนฮนกฮูกพพาน

จอดอยู่ข้างทางในสภาพเนี่ยคุณ
มันตกข้างทางแล้วแล้วไปเสยเสาไฟฟ้าด้วยนะครับ
ตรวจสอบว่ารถคันนี้มีนักเรียนที่นั่งมาในรถ

ได้รับบาดเจ็บสิบสามคน

ขณะที่คนขับรถตู้เขาเปิดเผยมาแบบนี้ครับ
เขารับนักเรียนในเขตอำเภอเมือง
ไปส่งที่อำเภอประจันตคาม
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเขาบอกนะเขาอ้างนะ
มีรถเก๋งพยายามแซงรถของเขา
และรถเก๋งคันนั้นหักขวาเข้ามา
ให้คุณผู้ชมดูจากวงจรปิดที่จับภาพไว้ได้
คันไหนคือรถเก๋งคันไหนหักขวา

นี่ส่วนตัวเขาเฉออกไปเองนะครับ
แต่ว่าคนขับรถตู้เขาบอกแบบนี้นะฮะ
รถเก๋งตัดหน้าทำให้เขาต้องหักหลบ
จนกระทั่งเฉตกข้างทาง
ฟังเสียงคนขับรถตู้สักนิดหนึ่งนะครับ พอดีผม วิ่งสายมาแล้วก็ มีรถแซงตัดขึ้นมาอีกคันหนึ่งเข้าสายเหมือนกันครับ ครับ รถเรามีกล้องไหม ไม่มีครับ มันไม่ได้เกิดจากระบบเบรกอะไรใช่ไหม ผมเบรกเบรกแล้วทีนี้
รถคันนั้นเขาวิ่งวิ่งตัดมา
เป็นรถเป็นรถอะไร รถเก่งครับ ครับ คือตอนนั้นเอาไม่ทันแล้ว ครับ

ทีนี้เราสอบถามเด็กนักเรียนคุณผู้ชม

เขาบอกว่ากำลังเล่นโทรศัพท์มือถือ

ปรากฏรู้สึกว่ารถมันเด้งคุณ
เด้งหนึ่งทีกระแทกหนึ่งทีแล้วนะ
เขาก็เงยขึ้นมามองหลังจากนั้นมันเด้งต่ออีกสองที
แล้วก็ตกลงไปข้างทางแบบนี้นะครับ
หัวเหอผมก็กระแทกกระจงกระจกหมด

ผู้ปกครองมารับโอ้โหลูกขวัญเอ้ยขวัญมานะฮะ
แต่ว่ามีเด็กนักเรียนคนอื่นถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ในสภาพที่เสื้อผ้าก็เปลือเปื้อนเลือดไปหมดเลยนะครับ
แล้วก็กระโปรงกระเป๋านักเรียนก็ต้องเอาออกมาแบบนี้

ที่เปื้อนเลือดเต็มเสื้อเลยนะครับ

เบื้องต้นมีการตรวจสอบหลายอย่าง

แน่นอนรถตู้คันนี้ใช้ผิดประเภท
เป็นรถตู้โดยสารแต่เอามารับส่งนักเรียน
หนึ่งนะสองบรรทุกเกิน
เด็กนักเรียนผู้ชายจริงบอกว่ามาสิบแปดคนครับ
แต่คนขับรถตู้บอกมาสิบห้าคนครับ
แต่ถึงอย่างไรก็ตามมันก็เกินสิบสองที่นั่ง
ตามกฎหมายกำหนดผิดเหมือนกันฮะ
ผิดเรื่องของการประกอบการขนส่งโดยไม่รับอนุญาตด้วย
ผิดเรื่องของการใช้รถผิดประเภท
แล้วก็รับผู้โดยสารเกินนะครับ
ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ที่สำคัญคุณตรวจแล้วนะ
ปัสสาวะคนขับสีม่วง

ใช่ฮะแจ้งครับเสพยาเสพติดนะฮะ
นี่เป็นเหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นในช่วงของ